คุณผู้ชมคะมีข่าวคราวเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองอีกแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่วัดแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมานะคะ
คือชาวบ้านในพื้นที่ถึงขั้นมารวมตัวกัน

บอกว่าท่านเจ้าอาวาสมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายอย่าง
แต่ตัวท่านเจ้าอาวาสออกมาปฏิเสธนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูบรรยากาศที่วัดกันก่อนค่ะ
เมื่อวานค่ะชาวบ้านที่วัดบ้านกล้วยเป็นร้อยคนเลยค่ะ
รวมตัวกันตะโกนขับไล่นะคะ
แล้วก็ลงชื่อด้วยเป็นลายลักษณอักษรชัดเจนเลย

พระครูรังศรีสุนทรธรรมหรือ
หลวงพ่อหวังเจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วย

สาเหตุที่ชาวบ้านออกมาเรียกร้องแบบนี้
เพราะว่าชาวบ้านมองว่า
เป็นเจ้าอาวาสที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมอะค่ะ

ส่งเสียงดังในกุฏิ อยู่ในห้องน้ำกับศรีกา
อยากจะให้แบบศึกไปเลยออกไปจากวัดทันทีเลยได้ไหม
แต่คุณผู้ชมคะก็มีชาวบ้านอีกกลุ่มนึง
ที่เขายืนยันในความบริสุทธิ์ของท่านเจ้าอาวาส

ที่ชาวบ้านเห็นว่าท่านเจ้าอาวาสอยู่ในห้องน้ำกับศรีกา
ความจริงมันคือจ้างศรีกามาทำความสะอาดห้องน้ำ
แล้วท่านเจ้าอาวาสไปแนะแนวการทำความสะอาดห้องน้ำ

ชาวบ้านอีกกลุ่มเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะพระอุดมปรีชายานรองเจ้าคณะภาคเก้า
เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก
พร้อมด้วยพระครูไพโรธศิลคุณเจ้าคณะตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา
ต้องเดินทางมาไกล่เกลี่ยนะคะ
คือการไกล่เกลี่ยเนี่ยค่ะเรียกเจ้าอาวาสมา

รวมถึงพระลูกวัดสี่รูป
และชาวบ้านนี่มากันเพียบเลย
มารวมตัวกันในสาราการประเรียนมาพูดคุยกันค่ะ
ตำรวจก็มานะคะผู้นำชุมชนก็มา
คอยสังเกตการณ์ไม่ให้มันวุ่นวายอะไร
ใช้เวลาสามชั่วโมงกว่า
สุดท้ายชาวบ้านก็ยอมแยกย้ายกันไป
พระครูไพโรธศิลคุณเจ้าคณะตำบลจอหอท่านชี้แจงแบบนี้
เขาบอกว่าได้มีการแต่งตั้งกรรมการไต่สวนมาก่อนหน้านี้แล้ว
แต่ไม่ได้ตัดสินนะก็เลยส่งเรื่องให้เจ้าคณะอำเภอ

ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนคณะสงฆ์
เขากำลังสอบสวนเรื่องนี้อยู่ว่าเท็จจริงอย่างไร
ทีนี้ตัวหลวงพ่อหวังเจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วย
ชาวบ้านอยากให้ศึกอยากให้ออกจากพื้นที่ไปเนี่ยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจออกจากพื้นที่ไป

ถ้าพิสูจน์ได้ว่าท่านเจ้าอาวาสไม่ผิด
ขอกลับมานะแล้วจะกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดเหมือนเดิม
พระลูกวัดให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะ
เคยได้ยินเสียงเจ้าอาวาสเปิดดูหนังโป๊ในกุฏิจริง

ข้อกล่าวหาที่ว่าเจ้าอาวาสอยู่กับศรีกาในห้องน้ำ

เพราะมีคลิปภาพมีอะไรมีหลักฐาน
ทีนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบค่ะ
ถ้าถ้าเป็นห้องนอกไอ้ห้องด้านมาทำวัดตอนตีตีสี่ทำวัดตีสี่จนจะถึงตีห้าหลงได้ยินเสียงได้ยินเสียงดังโป้อาตมาก็สวดมนต์ไปก็ยินเสียงอ้าวอ้าวอยู่ในห้อง คนนึง

ล่าสุดนะคะวันนี้ทางหลวงพ่อหวังพร้อมด้วยหลานชายค่ะ
นายธนวัฒน์อายุสามสิบแปดปีมาที่สพจห.
มาแจ้งความเอาผิดพระประเสริฐพระพันธ์และนายสมยศฐานหมินประมาท
หลวงพ่อหวังบอกกับตำรวจว่าห้ามกราคมที่ผ่านมา
มีคนมากล่าวหาว่าไปมีอะไรกับศรีกาในห้องน้ำ
จริงแล้วเป็นการแนะนำวิธีล้างห้องน้ำ
แนะนำวิธีล้างห้องน้ำให้กับศรีกาที่ชื่อว่านางเขียวหวาน
นางเขียวหวานเนี่ยอาสามาล้างห้องน้ำยี่สิบกว่าห้อง
แต่ยังล้างไม่ดีทำความสะอาดไม่ดี

ยืนยันว่าไม่ได้มีพฤติกรรมเสื่อมเสียอะไรอะค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนหลานชายท่านเจ้าอาวาสก็บอกว่า
โอ้โหแบบนี้เนี่ยชาวบ้านหรือว่าอะไรก็ตามแต่
มารวมตัวกันขับไล่มันเป็นการใช้กฎหมู่เหนือกฎหมายหรือเปล่า
อยากจะดำเนินการคนที่มาหมินประมาทท่านเจ้าอาวาส

ชราแล้วอาภาษณ์หลายโรคด้วยอย่ามากล่าวหากันแบบนี้
พูดยากนะฮะก็คือเสียเสียไปหมดนะครับ
คือเรื่องมันไม่น่าเกิดคือถ้ามีความผิดท่านยอมรับผิดอยู่แล้วครับ
ก็คือสู้กันด้วยกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ถ้าถ้าทางผู้ใหญ่เขาลงมติว่าท่านผิดท่านก็จะจะศึกแล้วก็จะทำตามกฎของสงฆ์ครับ
แต่อันนี้คือเรื่องยังอยู่ในกระบวนการอยู่ซึ่งยังพิสูจน์ไปได้ครับ
ท่านก็ต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวท่าน
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะท่านเจ้าอาวาสเองก็ปฏิเสธทุกอย่าง
ก็เรื่องอยู่ที่ท่านเจ้าคณะอำเภอนะฮะที่จอหอใช่ไหมที่ท่านไปแจ้งความสพจห.
แสดงว่าวันนี้ภูมิกับงานชุกนะฮะเพราะว่ามันมี